อ้าว เบรกนี้โหดจริงๆอย่างที่พี่อุ๋ยบอกเลยนะคะ
ข่าวนี้เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะ
เด็กนักเรียนอายุแค่สิบหกปีเนี่ย
ต้องโดนแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

เรื่องของเรื่องคือเขามีเพื่อนรุ่นน้อง

อายุสิบสี่ปีนั่งกินข้าวอยู่ในโรงอาหารที่โรงเรียน
เด็กสิบหกคนนี้ค่ะเดินดุ่มเข้าไปแล้วเอาขวานที่เตรียมมาจากบ้านอะ

เขาตายคาโรงอาหารต่อหน้าต่อตาครูและนักเรียนที่นั่งกินข้าวกันอยู่อะค่ะ

คือทุกคนช็อกมากโรงเรียนต้องหยุดเรียนสามวันรวดไปเลย
เพราะว่าต้องเยียวยาจิตใจกันหนักหน่วงเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงอาหารโรงเรียนในพื้นที่ตำบลแม่สาว

น้องที่ตายเนี่ยอายุสิบสี่
สภาพคือครึ่งตัวล่างยังกองอยู่บนเก้าอี้
แต่ตัวท่อนบนเนี่ยล้มคว่ำลงไปนะคะ
ที่หัวและตัวถูกขวานจามเป็นแผลชะกันอยู่หลายแห่งเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงพักเที่ยงเมื่อวานนี้
คนก่อเหตุเป็นรุ่นพี่อายุสิบหกปีค่ะ
ใส่ชุดนักเรียนยืนถือขวานเปื้อนเลือดรอมอบตัวกับตำรวจ
ตำรวจก็ต้องนำตัวไปสอบสวนที่สพแม่อายนะคะ
เท่าที่ได้ยินตำรวจเล่าให้ฟังเนาะเขาบอกว่าสองคนนี้มีเรื่องนี่ขวา
อันนี้ค่ะนี่คือเอามาจากบ้านเลยนะคะเตรียมมาจากบ้านเพื่อมาก่อเหตุอะ เขาบอกสองคนนี้มีเรื่องคำเหม็นกันมาตั้งแต่เปิดเทอมแล้ว

ซึ่งรุ่นน้องที่เป็นคนตายชนะตลอด
คนก่อเหตุถูกเพื่อนล้อว่าหูไม่เจ๋งเลยว่ะต่อยแพ้เด็ก
จนตัวเองรู้สึกอับอายเครียดแล้วก็กดดัน
วันเกิดเหตุเลยตั้งใจเขาใช้คำว่าเขาตั้งใจนะ
ตั้งใจเอาขวานมาจากบ้าน มาที่โรงเรียนแล้วไปซ่อนไว้ใกล้กับโรงอาหาร
แล้วพอเห็นคนตายนั่งกินข้าวอยู่ตอนพักเที่ยงในโรงอาหาร
ก็ถือขวานแล้วเดินเข้าไปฟันเลยค่ะฟันแบบไม่ยั้งเลยด้วย
วันนี้เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูลงพื้นที่นะคะ

อย่างที่บอกว่าโรงเรียนประกาศหยุดเรียนสามวันเลย

เด็กหรือจะผู้ใหญ่ไม่มีใครทำใจได้แน่นอนกับการเห็นภาพเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ
ซึ่งครูทุกคนเนี่ยยังมาทำงานตามปกติอยู่แต่ว่าเด็กนักเรียนเนี่ยก็คือให้หยุดไปเลย
ส่วนโรงอาหารที่เกิดเหตุนะคะโรงเรียนทำความสะอาดแล้วก็ปิดประตูล็อกเอาไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ

คุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะผู้อำนวยการบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็สะเทือนขวัญและสะเทือนใจทั้งครูและนักเรียนในโรงเรียน
โรงเรียนเองก็มีการหารือร่วมกับหน่วยงานเขตการศึกษาเพื่อจะฟื้นฟูเยียวยาสภาพจิตใจ
ทุกคนช็อกมากไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ในโรงเรียน
ก็จะต้องมีการจัดหานักจิตวิทยามาพูดคุยแล้วก็ปรึกษาหาแนวทางป้องกันในอนาคต
ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าคนก่อเหตุและคนตายเคยมีเรื่องทะเลาะกันต่อยกันมาไม่ถูกกันตั้งแต่เปิดเทอมเนี่ย
ยืนยันว่าถ้าจะทะเลาะกันจริง ไม่ใช่ในโรงเรียน เขาไม่เคยทะเลาะวิวาทกันในโรงเรียน
เป็นแค่คำบอกเล่าของคนก่อเหตุ ถ้ามีเรื่องกันจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีการเชิญผู้ปกครองสองฝ่ายมาพูดคุยแล้วก็ดำเนินการตามระเบียบไปแล้ว
เท่าที่รู้เนี่ยก็คือว่าฝั่งคนก่อเหตุที่เป็นรุ่นพี่อะก็มักจะมาโรงเรียนสายแล้วก็ขาดเรียนบ่อยๆ
ประเด็นที่เด็กทะเลาะกันเนี่ยในโรงเรียนนี้ไม่เกิดขึ้นเลยนะครับเพราะว่า คุณครูประจำชั้นยืนยันได้เพราะเด็กถ้ามีมีเหตุทะเลาะวิวาทเนี่ยนะครับ
ทางโรงเรียนจะเชิญผู้ปกครอง ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแล้วก็เด็กนะครับมาทำบันทึกนะครับตามระเบียบของทางราชการ แล้วก็ยืนยันได้เลยว่าเด็กสองคนนี้ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันในโรงเรียน
แล้วก็อาจจะมีเพียงที่ผู้ก่อเหตุนะที่ค่อนข้างจะขาดเรียนบ่อยแล้วก็มาเรียนสายบ้างนะครับตรงนี้ก็เรียกมาบันทึก
วันนี้เราได้คุยกับฝั่งครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตนะคะ คือวันนี้ครอบครัวเนี่ยก็นำร่างของน้อง ที่โรงพยาบาลสวนดอกเชียงใหม่
หลังจากที่โรงเรียนส่งไปชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตนะคะนำร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่ศาลาอเนกประสงค์วัดสะนิคม
ญาติชาวบ้านก็ช่วยกันจัดสถานที่สำหรับสวดอภิธรรมในคืนนี้ มีพมแล้วก็สำนักงานยุติธรรมจังหวัดมาช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้ตายด้วยนะคะ
แม่ของน้องที่เสียชีวิตบอกว่าแม่ไม่รู้เลยว่าลูกเนี่ยมีปัญหากับคนก่อเหตุตั้งแต่เมื่อไหร่
เพราะว่าลูกแม่เป็นคนเงียบเงียบไม่ค่อยพูดปัญหาอะไรให้ฟังนัก มารู้ปมเหตุจากที่ตำรวจเล่าให้ฟังนี่แหละ
หลังจากที่นำตัวไปสอบสวนหลังเกิดเหตุแล้วอะว่ามาทะเลาะกับลูกเพราะว่าลูก คนก่อเหตุบอกว่าลูกเธอไปแกล้งเขาก่อน
แม่บอกว่าประเด็นนี้แม่ไม่อยากพูดอะไรมากเนาะ เพราะลูกแม่ก็ไม่สามารถ ฟื้นขึ้นมาให้ความจริงหรือพูดอะไรได้แล้วอะแม่เลยไม่อยากพูดถึง
ถ้าครอบครัวคนก่อเหตุอยากจะมาขอโทษแม่ไม่ได้ว่าอะไร แต่ในใจแม่ ก็คงจะคิดอีกอย่างหนึ่งแต่แม่ไม่อยากอาฆาตแล้วก็ไม่อยากคาใจด้วย
แม่เล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะว่า ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่จะถึงเนี้ย ลูกแม่จะอายุสิบห้าแล้ว ลูกแม่ไม่ทันได้อยู่ฉลองวันเกิดตัวเองด้วยซ้ำ
อยากจะฝากโรงเรียนหน่อยว่าดูแลนักเรียนให้ดีกว่านี้ได้ไหม ทำไมปล่อยให้นักเรียนเอาขวานมาโรงเรียนได้ อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกได้ไหม
โรงพักค่ะญาติของผู้ก่อเหตุก็เดินทางเข้าเยี่ยมน้องนะคะ
แต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์หรือว่าให้ข้อมูลอะไร
ตำรวจก็คุมตัวน้องคนก่อเหตุออกมาจะเอาไปฝากขังที่ศาลเยาวชนจังหวัดฝาง
ส่งต่อให้สหวิชาชีพสอบปากคำต่อไปนะคะ
คนก่อเหตุพูดสั้นถึงสาเหตุที่ทำ
เพราะเขาบอกเขาสะสมความกดดันมานานถูกผู้ตายแกล้งแล้วก็เยอะเย้ยเป็นประจำ
ถึงขั้นมาชกมาต่อยเขาก็บอกเขาแค้น
ช่วงเย็นค่ะครอบครัวผู้ก่อเหตุกว่าสิบคนเนี่ย
เขาก็ให้ตำรวจเป็นตัวกลางเนาะ
นัดหมายครอบครัวผู้เสียชีวิตมาเจรจากลายเกลี่ยช่วยเหลือค่าเยียวยาแล้วก็ขอโทษนะคะ
ซึ่งสองฝั่งก็ใช้เวลาพูดคุยไกลเกลี่ยกันกว่าหนึ่งชั่วโมง
ครอบครัวผู้ตายเนี่ยบอกแค่ว่าอยากให้ครอบครัวผู้ก่อเหตุช่วยเหลือค่างานศพหน่อย

เพราะว่าทางฝั่งครอบครัวคนก่อเหตุเองเนี่ยก็ทำไร่ทำสวนนะคะ
ไม่ได้มีเงินมากมายพอที่จะช่วยเหลือได้ทั้งหมด
พนักงานสอบสวนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกมาเจรจากันใหม่หลังจัดงานศพเสร็จก็แล้วกัน
เนี่ยค่ะบรรยากาศในการเจรจานะคะ
นี่คนนี้คือคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะ
พอเจรจาเสร็จในทีมข่าวก็ได้คุยกับคุณพ่อของน้องที่ก่อเหตุนะคะ
บอกพ่อรู้เรื่องไหมที่ลูกชายบอกว่า ถูกแกล้งกดดันสะสมเป็นความแค้น
ต่อยแพ้เป็นสิบครั้งจนโดนเพื่อนล้ออับอายเลยต้องมาก่อเหตุแบบนี้อะ
พ่อบอกพ่อไม่รู้เลยจริงพ่อไม่รู้ว่าลูกพ่อไปมีเรื่องกับใครยังไงแบบไหน
ถ้าพ่อรู้เหตุการณ์นี้มันก็คงจะไม่เกิดขึ้น
บอกไหมว่าแบบมีปัญหากับเพื่อนคนนี้อะไรเนี่ย ไม่ได้บอกว่าอย่างไร ก็มาบอกครับ
หาหนักนะคะฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ส่วนร่างของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยคืนนี้จะสวดอภิษฐรรมเป็นคืนแรก
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจวันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ช่วงนี้ข่าวเยาวชนก็เกิดขึ้นบ่อยต้องฝากพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยก็ต้อง
เขาเรียกว่าอะไรล่ะถามถ่ายพูดคุยกับลูกกับหลานให้มากกว่านี้นะคะ
เข้าใจว่าทุกคนก็ต้องทำงานแหละแต่ว่าเรื่องนี้มันก็ต้องใส่ใจดูแลเพิ่มเติมด้วยเหมือนกัน ครับ